แต่ก็ต้องทนนะคะต้องทำให้ได้ว่าลูกเราไม่มีใครดูแลลูกเราได้ดีเท่าเราอยู่แล้วค่ะ

คิดว่าน้องรับรู้ได้ในสิ่งต่าง

ไปครับพี่ไปเห็นภาพแบบ
คือผมแม่งอยากให้คู่กรณีมาเห็นภาพน้องเลยพี่
โคตรของความน่าสงสารเลยอะ
คุณไม่ได้พังแค่ชีวิตเด็กคนนึงนะ
แม่งพังทั้งครอบครัวเขาเลยพี่

เขายังต้องมีชีวิตที่สดใสอนาคตที่ดี
แต่แม่งพังเลย

น้องอะต้องใช้ชีวิตอยู่บนเตียงตลอดไป
แม่ต้องดูแลน้อง
ยังมีต้องมีคนอื่นที่ต้องดูแลน้องทั้งเช้าและกลางคืน
ครอบครัวนี้พังต้องมาดูแลน้อง
แล้วคู่กรณีไม่เคยมาเยียวยา

ไม่เคยมาใส่ใจไม่เคยมาเยี่ยมน้องแม้แต่ครั้งเดียวเลยอะ

เห็นน้อง ไปเห็นน้องยิ้มนะ

แต่ทุกคนเศร้า

เด็กคนหนึ่งต้องมาควรที่จะมีชีวิตแบบนี้ไหม

แม่งไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะพี่

ผมกล้าพูดเลยถ้าไม่ถูกนะท่านมาฟ้องผม

ถ้าท่านมีความเป็นมนุษย์ท่านมีความรับผิดชอบ
ท่านทำไปแล้วท่านไม่มีเงินนะ
ท่านมาเยี่ยมเขาสักหน่อยก็ยังดี
ครอบครัวเขาตกอยู่ในนรกทั้งเป็นน่ะ

ผมก็ไม่ได้มานั่งดราม่าไม่ได้มานั่งอะไรนะ

ก่อนเข้ารายการความจริงเรารับรู้เรื่องราวมาตลอดแล้วล่ะ

พูดมาคุยกันในรายการทางไทยรัฐทีวีตอนนั้นกับคุณจอมขวัญนะถามตรง

จนถึงปัจจุบันนี้ผ่านมาเก้าปีใช่ไหม

ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุหลังจากนั้นเนี่ยได้เจอคู่กรณีบ้างไหมคนขับรถ
ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุได้เจอคู่กรณีตอนตอนชั้นสืบสวนตำรวจอะค่ะ

ใช่เรื่องค่าเสียหายล้านที่ได้รับเงินสดเลยก็คือสี่หมื่นบาท
คือค่าเสียหายที่ร้านร้านพังอะค่ะ

หลังจากนั้นก็คือเป็นเริ่มขึ้นชั้นศาลกระบวนการชั้นศาลก็เจอในชั้นศาล
ก็คือมีการให้ไก่เกลี่ยหรืออะไรแบบนี้เราก็ไม่ได้ไก่เกลี่ยเพราะว่า
เขาจะให้เราสองแสนแล้วจบกันอะไรอย่างเงี้ย

ให้เงินสองแสนให้จบหรือให้ไก่เกลี่ย
มันไก่เกลี่ยไม่ได้อยู่แล้วทนายแม่ไม่เอา
ก็คือบอกว่าแม่ไม่ต้องไก่เกลี่ยเราฟ้องให้เต็มที่สู้ได้แค่ไหนก็คือแค่นั้น
เราก็ คนคนตายคนนึง เด็กสาหัสอีกคนนึงค่ะ
เอาไม่รวมรถพังกับ ร้านพัง

ก็คือเหมือนกับว่าไก่เกลี่ยในเรื่องชั้นศาล
แต่เรื่องค่าโรงพยาบาลเขาก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบให้ในตอนนั้นน่ะนะคะ
เอาเป็นว่าทางคดีเนี่ย
ทางผู้เสียหายคือคุณกอล์ฟ ค่ะ

ทางแพ่งเนี่ยก็ฟ้องร้องเรียกไปสิบล้านได้

สารท่านก็พิพากษาแล้วจำคุกคนขับรถหนึ่งปี
และให้จ่ายเงินชดเชยเยียวยาทั้งหมดหกล้าน

ทั้งฆ่าเสียชีวิต ผู้ที่บาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เรื่องรถพังเสียหาย
แต่ตั้งแต่วันนั้นไม่ได้ไม่ได้แม้แต่บาทเดียว
ไปถามไปทวงเขาไม่ให้เลยเหรอฮะ
ต้องบอกก่อนว่ามันหลังจากสารตัดสินแล้ว
จริงแม่ไม่ได้มีอำนาจที่จะต้องไปทวงเขาเองได้นะคะ

เพื่อไปตามกระบวนการของกฎหมายค่ะ
คือ ให้ทนายไปสืบทรัพย์ดูก่อน
ถ้ามีถึงจะแจ้งกรมบังคับคดีมายึด
ยึดแล้วถึงจะขายทอดตลาดถึงเราถึงจะได้เงิน

มันทำไม่ได้ค่ะในข้อกฎหมายค่ะ
เพราะกฎหมายมันคุ้มครองอยู่อย่างนั้น

คำขอโทษคำบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง

ไม่เลยค่ะก็คือเจอกันตอนชั้นสอบสวน
เขายังทะเลาะกับเราอยู่เลยเรื่อง
เถียงเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเทวดา
จากไหนมามาให้เราได้อะไรประมาณมันมันมีคลิปสมัยก่อนตอนนั้นเราอัดไว้แต่ นานมากแล้วแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าการคุยกับคนลักษณะแบบเนี้ย น่าจะต้องมีปัญหาระยะยาวเราก็เลยเลือกที่จะเลี่ยงที่จะไม่คุยกันในชั้นสืบสวนของตำรวจ ก็คือเร่งให้ตำรวจส่ง ส่งส่งสาร เออ แล้ว หลังจากศาล
เค้าก็ไม่เคยขอโทษเลย

เป็นข่าวข่าวตอนข่าวดังข่าวน้องดังเมื่อตอนที่เกิดเหตุใหม่สองเดือน
ครับที่มีนักข่าวไปที่โรงพักเต็มหมดเลย
ผู้กำกับสอนอบอกว่าควรขอโทษเขาหน่อยเขาถึงขอโทษค่ะ ขอโทษต่อหน้าเรา
ใช่ค่ะเขาก็เลยว่าไหนก็ไม่เคยขอโทษแล้วนั้นขอโทษหน่อย
แล้วกันนะได้ไหมคู่กรณีก็เลยยกมือขอโทษค่ะแค่นั้น ไหนไหน
ไม่เคยขอโทษเลยขอโทษหน่อยได้ไหม ผู้กำกับเป็นคนสั่งให้ให้ทำ
ผู้กำกับบอกเขาก็เลยยกมือขอโทษ พูดไหม ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะแค่นี้ค่ะ ขอ
โทษค่ะ ค่ะ โอ้โห
ท่านผู้ชมครับทีนี้ล่าสุดเนี่ย คุณแม่ก๊อฟ ได้โพสต์ผ่านทาง
ค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าสิบปีแล้วมันหมดอายุความจะไปตามสืบ
ทรัพย์เอาทรัพย์จากเขาไม่ได้ ใช่ไหมฮะ ผมขอพักครู่เดียว ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวให้ทนายโรธช่วยเล่าให้ฟังด้วยนะฮะ
ว่าเออมันยังไงกันนะแล้วทางคดีจะไปยังไงต่อ
คุณกันจะช่วยยังไงได้ นี่ล่าสุดไปช่วยเปิดรับบัญชีบริจาคไว้ก่อนด้วยใช่ไหมฮะ
เปิดบริจาคให้น้องครับ อย่างน้อยให้น้องมี มีทุนมีเงิน ต่อชีวิตน้อง นะครับตอนนี้ ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ